ค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องขออนุโมทนาบุญร่วมกับพระเอกหนุ่มกล้ามโต
หนุ่มอ้ำอธิชาตินะคะที่ไปทำบุญทอดกระถิ่นอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
พร้อมกับทีมผู้จัดละครและนักแสดงร่วมช่องค่ะ
ลอยฟ้าในครั้งนี้นะคะยังได้ทำพิธียกฉัดขึ้นประดิษฐานบนยอดอุโบสถ
ที่วัดนิมิตโพธิญาณจังหวัดอุดรธานีด้วย โดยนักแสดงหนุ่มได้มีโอกาสร่วมขึ้นไปติดตั้งฉัตรทองเหลืองเก้าชั้นอีกด้วยนะคะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอิ่มบุญและรอยยิ้มแห่งความสุขสนุกสนานจากเหล่าคนบันเทิงที่เป็นนางฟ้าไร่รำแห่ขบวนกฐินกันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะ
โดยหนุ่มอ้ำยังได้โชว์สกิลขี่ม้าขาวร่วมขบวนกระถิ่นแห่รอบสาราอีกด้วย
สำหรับยอดกระถิ่นจากการร่วมบริจาคในครั้งนี้ก็สูงถึงกว่าเก้าล้านกว่าบาทเลยนะคะ
เรียกได้ว่าอิ่มบุญกันทั่วหน้ากันเลยทีเดียว
ด้านนางเอกสาวแต้วนัทพรต้องบอกว่าช่วงนี้เดินสายร่ายรำถวายในงานทอดกระถิ่นกันอย่างต่อเนื่อง
เมื่อวานนี้ค่ะสาวแต้วได้ไปร่วมรำในงานทอดกระถิ่นสามัคคีที่วัดพนาสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์
ทำกลางเสียงตบมือชื่นชมจากชาวบ้านที่มาร่วมงานนะคะ
คือต้องบอกนะว่าสาวแต้วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ไร่รำได้อย่างอ่อนช้อยและงดงามนะคะ
คือเป็นภาพที่คุ้นตากันดีหลังจากที่ประสบความสำเร็จจากการแสดงละครเรื่องเจ้าแม่นาคีกันไปแล้ว
ตอนนี้เนี่ยก็ออกมาอยู่นอกจอก็ยังคงเป็นเจ้าแม่นาคี ที่ชาวบ้าน ยังเรียกขานกันอยู่ ก็ยัง ร่ายรำ อยู่ เออ
คุณผู้ชมค่ะก็ติดตามผลงานทุกท่านด้วยนะคะ